ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะเรื่องเกี่ยวกับน้องชมพู่
ลุงพลป้าแตนหลังจากที่เข้าเครื่องจับเท็จไปเรียบร้อยแล้ว
ทีนี้มันมีเรื่องเพิ่มเติมเพราะว่าลุงพลเนี่ยไปเจอเจ้าเครื่องสีดำ
ซุกอยู่ในรถเดี๋ยวดูกันหน่อยคุณผู้ชม
ลุงพลก็บอกว่าเอ๊ะมันมาได้ยังไง
เอามาติดอะไรหรือเปล่ามาจับผิดอะไรหรือเปล่า
เครื่องสีดำแบบนี้สักประมาณสองนิ้วนะขนาด

จนมียูทูบเบอร์ที่ติดตามชีวิตลุงพลกับป้าแตนเนี่ยนะคะ
ทีนี้จากการตรวจสอบค่ะ
พบว่าเครื่องนี้เนี่ยมีคุณสมบัตินะ
คือใช้ระบุพิกัดที่อยู่
โดยดูจากโทรศัพท์มือถือย้อนหลังได้หกสิบวัน
จะได้ยินเสียงพูดคุยทั้งหมดเลย
แล้วต้องจ่ายค่าใช้จ่าย
ค่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยเดือนละห้าสิบบาท
ทีนี้ในการติดตามยานพาหนะสมมุตินะถ้าเกิดว่ารถเนี่ย
เคลื่อนออกจากเขตที่กำหนดเขาจะส่งสัญญาณเตือนเนี่ย
ไปยังโทรศัพท์แล้วถ้าเกิดว่าใช้โหมดดักฟังเนี่ย

อ้าวถ้าเกิดลุงพลไม่รู้ว่าเป็นของใครเนี่ย

ลุงพลบอกว่าไม่มีตำรวจคนไหนเลยนะที่เข้ามาในรถลุงพลเนี่ย
ลุงพลว่าน่าจะไม่ใช่ฝีมือของตำรวจหรอก
แต่ว่าลุงพลอยากให้เจ้าของเครื่องออกมาบอกวัตถุประสงค์ที่เอามาติดไว้

แล้วพอเป็นแบบนี้ลุงพลจะแจ้งความดำเนินคดีกับใครไหม
ลุงก็บอกว่าไม่ก็คงไม่แจ้งความหรอกค่ะ
ส่วนทางด้านป้าแตนป้าแตนบอกว่ารู้

ส่วนตัวเนี่ยป้าแตนเชื่อว่าคนทำน่าจะหวังดี
แล้วตอนนี้ครอบครัวป้าแตนลุงพลเนี่ยถูกโจมตีมาเยอะแล้วไม่อยากตอบโต้อะไรเอาฟังป้าแตนพูดหน่อยค่ะ คือถ้าเขา อยู่ป้ายเครื่องเสียง
ใต้เครื่องเสียงรถยนต์บริเวณเกียร์รถ จะวางอยู่นั้นผมจะวาง ผมจะวางบัตร บัตรเติมน้ำมันไว้ประจำ
ไม่รู้ว่ามันคืออะไรก็ปล่อยเฉย
ถ้าใครเป็นเจ้าของก็อยากจะให้ออกมาชี้แจงหน่อยว่าทำเพื่ออะไร
ทำไมไม่บอกว่ามีเครื่องพวกนี้อยู่ในรถผม
เพราะว่าผมก็ไม่อยากไป อ่า ท้อแย่กับใคร อืม

ประกาศหาเจ้าของสักหน่อยไหมคะ
ไม่ต้องครับ ไม่อยากเจอเจ้าของเดี๋ยวมันจะไม่ได้ติกล่อง
แต่ป้าก็มองตรงที่ว่าถ้ามันเป็นเครื่องดักฟัง
ถ้าคือถ้าเขาใส่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ค่ะ มันก็มันก็ถูกต้องแล้ว
คือเขาแบบเป็นห่วงว่าถ้าลุงขับรถไปอย่างนู้นอย่างนี้เจออย่างนู้นอย่างนี้
จะได้มีพยานหลักฐานอะไรประมาณนี้หรือเปล่า

คือท่านเป็นห่วงจริงที่ท่านติดน่ะ
ทุกอย่างที่อยู่แถวนี้คือด้วยความเป็นห่วงทุกครั้ง

ถ้าช่วงเวลาที่มันทะเลาะกันหรือว่าอะไรอย่างนี้

มันก็ต้องมีเรื่องเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดีด้วยนะคุณผู้ชม

ลุงพลป้าแตนก็เข้าเครื่องจับเท็จแล้ว

ทีนี้มีแหล่งข่าวรายงานมาด้วยนะคะ
ว่าอาจจะมีคำตอบไม่เกินหนึ่งเดือน
หลังจากนี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องรอติดตาม

แต่ว่าโลกโซเชียลอย่างเพจอย่าหาทำ

แล้วก็โอ้โหโพสต์ยาวเลยคุณผู้ชม
บอกว่าสาเหตุที่น้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย

จากการพลั้งมือของใครบางคน
หรือมีใครพาไปซ่อน
ปล่อยให้น้องขาดอาหารเสียชีวิต

และคนร้ายนั้นอาจจะมีมากกว่าหนึ่งคน

แต่ในเพจนี้บอกเพิ่มเติม
เพราะเขาพูดถึงตัวละครคนนึงค่ะเขาเรียกชื่อย่อว่านายสอเสือ
ครับ นายสอเสือเนี่ยเป็นคนนั่งเฝ้าศพน้องชมพู่
แล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะนายสอเสือเนี่ยไม่เคยออกสื่อใด
เพราะว่าถูกสั่งให้เก็บตัวเงียบแต่ว่านายสอเสือเนี่ย
ให้ข้อมูลกับตำรวจไปหมดแล้ว ทีนี้เพจเนี่ยอ้างถึงตัวละครอีกคนนึง
ที่สารภาพออกมาแล้วนะคะว่าใครบ้างที่เป็นผู้ร่วมกัน
อุ้มศพน้องขึ้นไปทิ้งบนภูเหล็กไฟตัวละครทั้งสองคนนี้
ให้ข้อมูลกับตำรวจบันทึกคลิปเสียงเอาไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดแล้วด้วย
ทีนี้คุณผู้ชมพอเพจอันนี้ยืนยันว่าเพจนะคะ
โพสต์เรื่องราวนี้พอมันเป็นแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ย
เราก็มาดูรายชื่อในหมู่บ้านกกอกว่าเอ๊ะคนที่มีตัวย่อสอเสือที่เป็นผู้ชาย
ที่เคยให้ข้อมูลและมีความเชื่อมโยงกับคดีอ้าวมีทั้งหมด ห้า คนที่ขึ้นอยู่ในกราฟิกหน้าจอ
คนแรกก็คือพระอาจารย์สมบัติค่ะสอเสือสมบัติ
และคนที่สองคือนายสมบัติอวนวังเป็นคนที่เจอศพน้องเป็นคนแรก
คนที่สามในเสริมหรือว่าน้าเสริม
คนที่สี่คือนายสมคิตและคนสุดท้ายคือนายสัตยา
ทีนี้ จากการวิเคราะห์ในเนื้อหาของเพจเนี่ยนะคะ
คนนึงที่ไม่ค่อยออกสื่อมากนักแล้วก็เป็นคนที่ตำรวจเคยไปสอบปากคำเนี่ย
คือนายสัตยาทีมข่าวก็ได้ไปคุยกับนายสัตยาค่ะ
เขาก็เล่าให้ฟังนะบอกว่าวันที่สิบสองหลังวันที่น้องชมพู่หายได้วันหนึ่งเนี่ย
ตัวนายสัตยาเนี่ยอยู่บ้าน ลุงคล้ายก็ได้มาชวนให้ไปช่วยกันตามหาน้องชมพู่พร้อมกับลุงพล
ทีนี้สักสี่โมงเย็นนะคะทั้งตัวนายสัตยาแล้วก็ลุงคล้ายเนี่ยมารอที่หน้าบ้านน้องชมพู่
จากนั้นประมาณสิบนาทีลุงพลก็ตามมาแล้วก็พากันขึ้นไปหาน้องชมพู่บนภูเหล็กไฟ
่งหน้าไปแถวไร่มันสัมปะหลังหลังบ้านน้องชมพู่แล้วก็ขึ้นภูเหล็กไฟ
ตัวของนายสัตยาเนี่ยยังพูดกับลุงพลอยู่เลยนะบอกว่าเอ้ยลุงพลเด็กไม่น่าจะขึ้นมาได้คนเดียวหรอก
ลุงพลก็ตอบกลับว่าเด็กมาไม่ได้หรอกมาคนเดียวไม่ได้ หลังจากนั้นก็ค้นหาไม่เจอ
เมื่อค้นหาไม่เจอเนี่ยพอเริ่มดึกแล้วก็เลยชวนกันเดินลงมาช่วงสักประมาณสามทุ่ม
แล้วนายสัตยาบอกด้วยนะบอกว่าพอเพจออกมาพูดแบบนี้แล้วเนี่ยก็ไม่ได้กังวลนะ
ว่าจะเป็นนายสอเสือตามที่เพจดังเนี่ยกล่าวอ้าง เพราะว่าตัวนายสัตยาเองก็บอกไม่รู้จะฆ่าน้องชมพู่ทำไม
ไม่ได้นั่งเฝ้าศพให้ใครทั้งนั้นตำรวจเนี่ยเคยมาสอบปากคำนายสัตยาแล้วหลายครั้ง
เพราะว่าหลังจากเจอศพน้องชมพู่เนี่ยตัวนายสัตยาก็ได้ไปบวชเมื่อวันที่สามสิบพฤษภาคมบวชสิบห้าวัน
แล้วยืนยันด้วยว่าที่บวชรอบนั้นไม่ใช่การบวชหนีความผิดแน่นอน

อีกตั้งสี่คนยังไงต่อนะ
ก็นี่เขาบอกว่าพอตัดไปหมดแล้วเนี่ยเหลือเป็นนายสัตยา
ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ต้องปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจในการรวบรวมข้อมูลนะคะ
ประเด็นเริ่มมันถูกเปิดออกมาอีกแล้วนะหลังจากลุงพลป้าแตนไปเข้าเครื่องจับเท็จนะฮะ
ก็รอผลจากการ พิจารณา จากเครื่องจับเท็จนี้ด้วยนะครับ
ตำรวจจะเอาข้อมูลตรงนี้ไปประกอบสำนวนยังไงบ้างนะครับ